เขาไปแซะอันนี้มันมาขายได้
ตอนนี้ผมเช็คไปราคาของเมื่อวานนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเก้าถึงยี่สิบ บาท

ตกงานไม่มีงานไม่มีเงินครับ
ถูกจับคาสวนยางแบบนี้เลยฮะ
นี่เป็นภาพที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนดอนตะโก
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แล้วก็ชาวบ้านครับช่วยกันล้อมจับตัวนายสุประชัย

ที่ตระเวนขโมยขี้ยางก้อนถ้วยนะฮะ
ตามต้นยางในสวนยางพาราของชาวบ้าน
อยู่ในกระสอบปุ๋ยเนี่ยนะหนักกว่ายี่สิบกิโลกรัมครับคุณผู้ชมครับ
นายสุประชัยอ้างว่าช่วงโควิดระบาดนะครับ
ทำให้ตกงานแม้จะพยายามหางานรับจ้างทั่วไป

ประกอบกับขี่รถจักรยานยนต์มาน้ำมันหมดตรงนี้พอดี

กะว่าจะเข้าไปขโมยขี้ยางในสวนยางพารา
แล้วจะเอาไปขายเอาเงินมาเติมน้ำมันรถ

น่าจะเป็นหัวขโมยมืออาชีพแหละครับ
ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งในอำเภอท่าสารา
จึงคุมตัวพร้อมของกลางขี้ยางนะครับ
ส่งตำรวจสภท่าสาราดำเนินคดีต่อไปฮะ